คือมันไม่ใช่นะมันเป็นความรู้สึกจิตใจเราอะ
มันทำให้เราแบบเสียกำลังใจไปได้เลยอะ
เพราะเราแบบเราคิดว่าเขาเป็นลูกเราอะค่ะเราไม่ได้คิดว่าเขาเป็นแค่
แมวอะ อืม ก็ เลยแบบ เศร้า มาก อืมแสดงว่าเวลาเราแบบมี เรื่อง เออ

ปัจจุบันน้องอายุสองสองปี น้องเจ้าสัวเป็นเพศผู้ทำหมันแล้ว
แล้วก็พอรับเจ้าสัวมาประมาณปีกว่าๆเจ้านางก็ตามมาเจ้านางจะอ่อนกว่า
เจ้าสัวหนึ่งปี อืมเจ้าสัวเจ้านางเลี้ยงกันอยู่สองตัว ค่ะ

ใครที่ถามว่าทำไมไม่มีปลอกคอเพราะว่าเราเลี้ยงระบบปิด
บางทีเราไม่อยู่บ้านน้องอาจจะปีนป่ายได้
เราเรากลัวว่าน้องจะแบบไปเกี่ยวทำให้น้องเกิด อันตรายถึงชีวิตได้

เราเพราะเราไม่ได้เจตนาไม่เคยเอาน้องปล่อยเดินออกไปข้างนอกอยู่แล้ว
ไม่อยู่บ้านค่ะเราไปต่างจังหวัด
ไปช่วงเช้าของวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เป็นวันเกิดเหตุ
ไปที่ตำบลชะโอมจังหวัดสระบุรี

บีมก็จะไปเที่ยวต่างจังหวัดบ่อยๆก็จะปล่อยน้องอยู่กันได้เขาอยู่กันได้
เราจะมีอาหารน้ำมีห้องน้ำไว้ให้ ตลอดอืม
แล้วก็ปิดหน้าต่างปิดประตูเปิดบานเกล็ดไว้
เพราะว่า ปกติเจ้าสัวไม่เคยมีพฤติกรรมที่จะแบบออกจากบ้านได้อืม
สองวันเต็มที่แล้วค่ะ จะกลับ
ถ้าสมมตินานกว่านั้นก็คือต้องมีคนมามามาอยู่ด้วย
แล้วมีคนเข้ามาดูออกมาเช็คอะไรเงี้ย
ตลอด ใช่ ค่ะแล้วน้องเขาออกมาได้
คือหน้าต่างบิมเปิดไว้แต่ว่าบิมเปิดบานบานเนี่ยค่ะบานมุ้งลวด
ไม่ได้ปิดล็อกหน้าต่าง เพราะว่าเราต้องการอยากให้หน้าต่างเขาถ่ายอืม
แล้วลมมันเข้าข้างในเพราะเราเราไม่ได้เปิดแอร์ให้เขาไงคะ อืม
คือหน้าต่างอะมันไอ้ตรงมุ้งลวดเนี่ยไอ้ตรงมุ้งลวดอะมันมันไม่มีตัวล็อก
มันก็แค่แบบ คือแต่ว่ามันแน่นนะ ถามว่ามันแน่นมันแน่นนะคะ
แต่ไม่รู้วันนั้นอะไรน้องแบบอาจจะแบบ ไปสะกิดสะกิดโดนแล้วมันอาจจะเปิดออก อืมมันก็อืม
เป็นเหตุที่เราไม่ได้ตั้งใจ ใช่ ปกติเราเลี้ยงในบ้านอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ ออกไปข้างนอก อืม ใช่ ไม่เคยเลยค่ะ เพื่อนบ้าน
เขาเลยไม่ไม่ไม่ไม่เห็นว่าเป็นแมวของใคร

ไม่เคยออกไม่เคยออกเลยเราออกแค่เฉพาะ
เราพาน้องขึ้นรถแล้วก็พาเที่ยว
อ๋อแสดง วันนั้นก็คือ เป็นเหตุครั้งแรก ไปมาหาหมอ
โดยที่ไม่มีใครอยู่บ้านนะ นะคะ ไม่มีใครอยู่บ้านค่ะ
ล้เคียงกันอะที่เขาไปอยู่เขาเขาคิดอาจจะคิดว่าบ้านเขาหรือเปล่า อืม อืมอืม ใช่
คือมันเป็นเหตุที่เราไม่อยากให้มันเกิดจริงๆอะค่ะ อืม อืม
บ้าน อื่นกรณีเรา ไม่มีอยู่ไม่ไม่คงอยู่ ก็คือไม่นึก ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ

เพราะไงแมวเราไม่ได้ตั้งใจให้เขาออกอยู่แล้ว
เราไม่ได้เลี้ยงแบบระบบเปิดที่น้องสามารถเดินไปบ้านไหนบ้านไหนได้
แต่ก็ไม่เคยพาน้องเดิน เล่นหรืออะไร อย่างนี้ ไม่ เคยไม่เคยค่ะ

คือกลับมาเจอไม่เจอน้อง
คือบีมอะดูออกจากตำบลชะอมสามารถใช้เน็ตได้แล้ว

แล้วเครือข่ายก็เข้าไม่ถึงเพราะมันอยู่ใน หุบเขาอะค่ะ อืม
พอบ่ายสองพี่ก็เปิดแล้วพอเปิดกล้องดูอ้าวเจ้าสัวไม่อยู่ไล่ดูตั้งแต่เช้า

ว่าหน้าบ้านมีอะไรผิดปกติไหมอะไรเงี้ยหน้าต่างเปิดหรือเปล่า
ก็เลยรบกวนให้เขาหาให้หน่อยว่าแมวบิมอยู่แถวไหน
ก็เลยไปได้ความว่าแมวไปอยู่บ้านนู้น
ตั้งแต่เช้าเขาบอกว่าแมวอะขู่เขาเขากลัวเขากลัวขึ้นบ้านไม่ได้
เขาก็เลยแจ้ง อาสามาจับให้
แต่น้องไม่มีพฤติกรรมดุนะคะเขาแค่ความที่เขากลัว
ขู่เพราะเขากลัวไงคะพี่เขาแปลกหน้าแปลกกลิ่น
แล้วก็เหมือนกับว่าไปสาดน้ำเขาแล้วก็เขี่ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
บิมออกมาจากกำลังจะกลับบ้านตอนประมาณบ่ายบ่ายสอง
พิมโทรหากู้ภัยตอนประมาณวันอาทิตย์พิมโทรหากู้ภัยตอนสามโมงครึ่งนะบ่ายสามโมงครึ่งวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ

บ่ายสามโมงครึ่งอ่า ถ้าแป๊บเดียวเองคือไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำอะแบบ ชั่วโมงหรืออืมคาดการณ์แป๊บเดียวเอง อืม
คือไปเที่ยวถูกไหมคะไปเที่ยววันเสาร์ ไปกาง เต็นท์อ๋อแล้ว ก็กลับมา plan กลับมาวันอาทิตย์ ค่ะไปกางเต็นท์ปกติชอบกางเต็นท์ อืม
ใช่แพนกลับมาอยู่แล้วเป็นอะไรเพราะปกติเขาไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้ว
ใช่ เราไม่ได้แบบว่าคิดเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเปิดออกไปได้นะ
เพราะว่าปกติเขาก็จะอยู่ในสภาพนี้

ไม่มีอะไรที่แบบว่าลืมปิดหน้าต่างไม่มีนะ จ้า ใช่ใช่ ก็คืออยู่กันสองตัวว่า งั้น อืมแล้วเวลาปกติคนแปลกหน้าเข้ามาเนี่ยปฏิกิริยาปฏิกิริยาเขาเป็นยังไงอืม ถ้าเจ้าสั

ได้กลิ่นแปลกๆเขาก็จะขู่อย่างเดียว

ใช่พอบีมถึงบ้านเนี่ยบีมไม่ได้ขึ้นบีมไม่ได้ขึ้นขึ้นบ้านเลยนะคะบีมไปที่เกิดที่เขาไปปล่อยเลย
ใช่พอไปเห็นปุ๊บก็เห็น เอ่อถุง ที่เขาถุงกระสอบอะค่ะ

เขามาช่วยเมื่อวาน ใช่ค่ะ อืม ระหว่าง

มีชีวิตไปปล่อยแม้กระทั่งสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะ

คือแมวบีไม่ใช่แมวขี้เลื้อนตัวเล็ก
แมวมีน้ำหนักห้ากิโลอะค่ะ อืม
น้ำหนัก ห้า กิโลต้องสันนิษฐานได้แล้วว่า

คือรูปสุดท้ายอะค่ะน้องไม่ได้เปียกจนมองไม่ไม่รู้นะคะ
รูปสุดท้ายที่ที่ข้างบ้านเขาส่งให้อะ
น้องไม่ได้เปียกจนไม่สามารถแยกไม่ออก
ขนาดบีมเออน้องตอนที่บีมไปเจอน้องอะ
น้องเปื้อนโคลนยังรู้เลยอะว่าเป็นน้องอะเพราะลายเขาชัด

หนึ่งคดีที่ที่ตำรวจเขารับไปแล้วนะคะ

แล้วก็มีพรบคอมพิวเตอร์ด้วย

โดยที่เราไม่ได้รับอนุญาต
เอาหน้าเราแคปรูปหน้า Facebook
ไปโพสต์ไว้ในเพจของเขา อืม

อ๋อแสดงว่าที่ตัวตัวเอง

มันเปิดประมาณไหนคุณพี่ หน้าต่างก็จะเปิด

แต่ถ้าที่บ้านเก่าพิมก็จะเลี้ยงหลายตัวอยู่แล้ว

ทุกอย่างอะอาหารใช้เกรดที่ดีที่สุด
ที่ไหนก็ต้องใช้ดีอะไรทุกอย่างก็จะใช้ดีที่สุด

ค่ะ อืม ตอนฟังคิดว่าไม่ได้ตัดขาด อืม

มันไม่ใช่แค่แมวตัวเดียวนะ มันเป็นแบบว่าครอบมันเป็นแบบมันเป็นลูกเราเป็นครอบครัวเรา อืม

เดือน อืม สี่เดือนคือเขาไม่อยู่กับเรา

เหมือน เขามา อยู่กับเรา เดือน อืม เขาไปทำ จีด้วย ใช่เรารับเขามา
น่าจะสี่ห้าเดือนประมาณนี้ไม่เกินห้าเดือน
เพราะว่าเขาต้องคุ้นชินกับกับคนแล้วอะ
การเลี้ยงรับเลี้ยงแมวอะสี่ห้าเดือนไม่เกินนี้

เขาก็จะแบบร่าเริงของเขาอะ
คือแบบบางคนคิดว่าแบบแค่แมวตัวเดียวทำไมต้องเดือดร้อนขนาด
คือมันไม่ใช่นะมันเป็นความรู้สึกจิตใจเราอะ
ต่างๆเนี่ย เพราะเราแบบเราคิดว่าเขาเป็นลูกเราอะค่ะ

ใช่เรากลับมาบ้านเรามากอดเขาอย่างเงี้ย

เฮ้ยเธอเราไม่มีลูกก่อนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แค่แมวอะ
อารมณ์มันเหมือนเราสูญเสียลูกคนหนึ่งเลย อืม ปกติคุณ
คุณบีก็จะอยู่กับแฟนแล้วก็แมวที่เลี้ยง
ใช่ค่ะก็จะอยู่กับแฟนอยู่กับแม่พ่อก็แบบก็จะอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
อยากให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้คือเป็นอุทาหรณ์หรือว่าเป็นอะไร

ว่าไม่ว่าจะสัตว์มีชีวิตขนาดไหนตัวเล็กตัวน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่
ขอให้มีวิธีการที่รักษาชีวิตเขาไว้อะ

คุณต้องสังเกตแล้วเห็นเหตุการณ์แบบนั้นคุณต้องเอะใจแล้วว่า

คุณมาปล่อยเขาทิ้งไว้อย่างเงี้ยตามมีตามเกิดเหรอ
ถึงคือแบบสัตว์ตัวเล็กๆอะเขายังไปช่วยมาเลยอะ
เพื่อให้มีชีวิตขึ้นมา มาเลี้ยงมาทำอะไรให้รักษาเขา
แต่นี่คือแบบแมวเราทั้งตัว แล้วเป็นแมวพันธุ์ตัวใหญ่อ้วน
ก็ไม่ได้มีพฤติกรรมดุร้ายจนถึงขนาดแบบเป็นอันตรายต่อต่อคน
มันน่าจะใช้หัวคิดสักนิดนึง
มีการพิจารณาอะไรการกระทำที่ตัวเองกำลังกระทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอย่างเงี้ย
คือเขาจะมาพูดว่า เขาช่วย อีกบ้านนึงเพื่อ ไม่ให้ได้รับความเดือดร้อน
แล้วเราอะจิตใจเราอะ ที่เขาทำกระทำกับเรา

สวัสดีค่ะ

มันมีวิธีการแนะนำไหมคะว่า อืม
ที่แบบหลุดออกไป ควรจะทำยังไง หนึ่งสอง อืมอืมอืมอืมอืม

คือขอแบบให้จับน้องให้มีชีวิตก่อน

ไม่ว่าจะอยู่ในลักษณะไหน

สองโพสต์ตามหาบ้าน
โซเชียลตอนนี้มันดังจะตายบีโพสต์วันเดียวอะ

โพสต์ตามหาบ้านหาคนที่เกี่ยวข้องหา
หาคนแบบมาดูแลรับน้องต่อก็ได้

ขอเก็บไว้สัก หนึ่งอาทิตย์สองวันสามวันก็ยังพอได้เวลา

ทุกชีวิตมันมีค่าค่ะเขาก็มีชีวิต
คนเรารักชีวิตทุกคนอะขนาดคุณยังรักเลย เออ

ตอนนี้ยังไม่ได้รับคำขอโทษ
ทำอะไรเลยจากหน่วยงานที่เขากระทำลงไปนะคะ
ไม่ได้มาแสดงความเสียใจสำนึกผิดหรือพูดคุยกับเราเล

ไม่ได้ติดต่อมาไม่ ทางไหนก็ไม่มีเลยไม่มีสัก
แล้วคนที่เรากำเนินตรงนี้เราก็ยังไม่ได้เป็นเพียงกับเขา

เคยคุยกันจะทะเลาะกันอะจน จนเขาจะแบบหาเรื่องเราข่มขู่เรา อืม
อืม เขาปล่อยให้เป็นเรื่องของทาง คดีไป ใช่ไหมคะ อืมทางกฎหมายใช่ ทางคดีไปค่ะ
อันนั้นเราจะไม่ไม่ไม่คุยกับเขาแล้ว

แต่จะให้คดีสิ้นสุดที่ตรงไหน

รับผิดชอบค่ะเขาต้องรับผิดชอบในส่วนที่เขาทำอะ

แล้วก็การพิสูจน์ศพน้อง

ไม่ไม่ไม่มีค่ะ อืม
ก็หาเพื่อนมาให้กำลังใจ ก็ ยัง พักผ่อน เอาเอา อืม
พอเจ้าสัวไม่อยู่เขาร้องทุกวันเลย
ก็ร้องหาทุกวันเลยเมื่อเช้า แล้วอย่างบ้าน
ไม่ได้ติดใจนะไม่ได้ติดใจเอาความเขานะ
จริงๆคือทุกคนนะคะไม่ได้รักสัตว์ เหมือนกันทุก คน เหมือน กัน ทุกคน

ถ้าเป็นเราสมมติถ้าเป็นเราแล้วแมวอื่นมาอยู่อะ
เราอาจจะเล่นกับน้องก็ได้

อันเนี้ยพูดเลยนะว่า พอบีมได้ยินคำว่า
บีมแมวโดนอาสาปล่อยไปมั้ย

เขาคง เขาคงเอาน้องไปไว้ที่ปลอดภัยแล้วอะ

เขามา ดู บ้าง ที่เขามาดู ให้ใช่ไหม คะ กลับบ้าน คนที่เขามาดูให้ ใช่
บอกว่าอาสาปล่อยไป อื
อาสาเป็นคนจับน้องไป

ใช่แล้วเขาคงไปดูแล

เขาแค่ผลักภาระออกจากเขาเอง อืม เนาะ เฮ้ยโหเห็น อืมใส่ใจ

แต่ไม่รู้อยู่ในสภาพไหน

เราคือเราก็เดาไปหลายๆต่างๆนานา

แมวสวยขนาดนี้จะเอาไปที่ไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ย

ก็จะเป็นให้กำลังใจอะไรอย่างนี้ ใช่ไหม ใช่ ให้กำลังใจ

แล้วก็ บางคนก็หาว่าไม่เชื่อ

กลัวจะเอาไปขายบ้างเอาไปเลี้ยงเองบ้าง
แมวพอข่าวดังเอามาฆ่าทิ้งบ้าง
คือเราก็ไม่รู้นะอันนี้คือเราแบบ เราก็ฟังเขาพูดมา